เดี๋ยวไปดูราคาทองกันหน่อยนะจ๊ะ
วันนี้ทองคำแท่งค่ะ บอกว่าขายออกราคาพุ่ง สามหมื่นสามพัน นะคุณถ้าทองรูปพรรณเนี่ยสามหมื่นสามพันห้าร้อยอยากจะซื้อกันสักบาทสองบาทครับ ค่ะ
ผมครับ
ราคามันแพงแล้วไม่ไหวนะคุณขวัญ
เดี๋ยวพาไปร้านนี้รับรองร้านนี้ทองถูก

ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้นะจ๊ะ

ร้านทองร้านนี้นี่ขายดีเลยค่ะ
โอ้โหดูทองเต็มตู้เลยนะคะคุณ
คุณอยากจะเลือกแบบไหนเนี่ยได้หมดเลยค่ะ
ร้านทองเพชรเศรษฐีของคุณระวีวันนะคะ
เป็นร้านทองที่ขายทองคำเก๋ทั้งร้านค่ะ
ขายมาต่อเนื่องหกปี
เธอบอกว่าของเดิมจริงเธอขายทองจริงมาก่อนนะคุณ

เพราะว่าก็คนก็จะได้ซื้อง่ายขึ้นเอาง่าย
เพราะมันก็ไม่ได้แพงเท่าราคาทองจริงไง
เพราะราคาทองจริงเนี่ยสูงเหลือเกินแถมขึ้นลงอยู่ตลอด
ยิ่งช่วงนี้นี่ทะลุสามหมื่นกว่าบาทเข้าไปแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาลูกค้าเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะ

แต่มาจากทั่วทุกสารทิศเลย

บางคนก็ว่าใส่เล่นแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้

สีของทองเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงทองจริงว่าแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ
ลองฟังเสียงจากลูกค้าท่านหนึ่งก็แล้วกันค่ะ

อีกท่านหนึ่งค่ะเป็นข้าราชการบำนาน

เป็นลูกค้าร้านนี้มาหกปีแล้วนะคุณ

นี่เดี๋ยวกำลังจะเอาไปมั่นหลานสะพ้ายนะ

อะมันอาจจะแพงไปหน่อยไงราคาทองจริงตอนนี้ค่ะ
ซื้อใส่ไปตั้งนานแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิม ก็เลยพอดีจะไปมั่นหลานก็นึกได้ ไปดูทองที่ร้านทอง ปรากฏว่าทองเนี่ยขึ้นราคามาก ทองเนี่ยสวยดีมาก แล้วก็ไม่ขึ้นราคา แล้วก็สวยไม่ไม่แพ้กับทองทองแท้ๆเลย ยอดเยี่ยม ทองเก๊ทั้งร้านเลยนะคะ ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้ค่ะ ทองแท้
เดี๋ยวนี้ขึ้นราคานะคะ บาทหนึ่งสามหมื่นกว่า แต่เราบาทละ สามร้อย เองนะคะเหลือใต้ออกตกมาหมดเลยค่ะ แต่ถ้าซื้อแล้วเราส่งให้ค่ะ
บาทนึงไม่แพงนะคะสามร้อยเองค่ะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ค่ะ
ดิฉันไม่ขอประชาสัมพันธ์ต่อแล้วเพราะว่าพี่เขาโปรโมทไปหมดแล้ว
นี่เลยนะคะนี่คือเจ้าของร้านค่ะอยู่ด้วยความสบายใจนะคุณ
เพราะบางคนเขาก็มีเหตุผลนะในการซื้อบางคนจริงก็มีเงินนะคะ
แต่รู้สึกว่าการใส่ทองปลอมอย่างนี้มันอาจจะทำให้สบายใจ
ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนฉกโดนวิ่งราวโดนอะไรแบบนี้
บางคนเขาก็ซื้อสลับใส่นะมีทั้งของแท้มีทั้งของปลอม
ลับกันใส่นะฮะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะฮะ
ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำ ไม่ได้ โอเคคอนเซปต์ร้านเก๋มากครับ จำนำไม่ได้ ค่ะ